ค่ะข่าวแรกของเราวันนี้นะคะพาไปลุคใหม่ของพี่บินบรรลือฤทธิ์กันหน่อย
บอกเลยว่าตัดผมสั้นหล่อแบบสมวัยนะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันคุณผู้ชมค่ะ
พี่บินค่ะเปิดใจถึงกระแสข่าวต่างด้วยนะคะยืนยันว่าที่ผ่านมานั้นไม่ได้โดนปลดพรีเซนเตอร์นะ
ตรงกันข้ามค่ะสินค้าบางตัวเนี่ยก็ต่อสัญญาส่วนเงินที่ได้มาก็เอาไปช่วยเหลือชาวบ้าน
แล้วก็ยังไม่คิดนะที่จะไปเปิดมูลนิธิเป็นของตัวเองหรอก
ส่วนที่เกลียนคีย์บอร์ดค่ะมาโพสต์ต่อว่าพี่บินนะ ทั้งเรื่องเอาเงินบริจาคไปละเลงกับสถานอาบอบนวด
เรื่องในอดีตที่เคยติดพนันบอลสิบสองล้าน
นักแสดงรุ่นใหญ่ค่ะบอกตอนนี้ได้แจ้งความ

ขอให้คนทำผิดนั้นติดคุกก็พอค่ะ
จริงแล้วผมอยากจะฟ้องทุกลาย

อันนี้เรารู้สึกว่าไม่ต้องหรอก
เอาตัวเป้งๆใหญ่ ๆแรงๆไอ้พวกเนี้ย ด่าแรง

น่าจะอยู่ประมาณสักห้าหกลายครับหนัก
เอาเงินน้ำท่วมมาเล่นการพนัน

มีเวลาไปอาบอบนวดแล้วเอาเงินทีละหมื่นติ๊บเขา

นี่มันก็เลยเลยคิดว่าอะนี่คือความจริงของผม
ซึ่งเรายืนยันว่าเราไม่ได้กลับมายุ่งตั้งนานแล้ว โอ้โห

มันเสียหายมาก

เลขท้ายสองตัวสี่หกกว่าหนึ่งร้อยหกสิบเก้าใบ
คือถูกเมื่องวดที่แล้วอะนะก็เอาตัวเลขมาจาก
ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาค่ะคุณโจไบเดนนั่นแหละ

โดยเงินที่ได้ทั้งหมดนะก็เอาไปทำบุญค่ะ
สำหรับงวดที่หนึ่งธันวาคมที่จะถึงนี้
งวดแห่งความหวังของพวกเราค่ะก็มีเลขเด็ดในดวงใจแล้วเหมือนกันนะ
จะเป็นเลขอะไรฟังชัดหน่อยค่ะพี่ค่ะ
ถ้าโจไบเดน สี่สิบหก มันต้องออก สี่สิบหก
ก็คิดอย่างนั้นแค่นั้นเอง ก็
เฮ้ยใครมีสี่หกว่าไปดูหน่อยไปหน่อยอ่าเขาก็ได้มาได้มาได้มา

ทำบุญหมดเลยรับรองว่าสิ่งที่ได้กลับ
ได้มาโดยที่ได้มาฟรีโดยที่ที่ไม่ต้องอะไรเนี่ย

ตอนนี้หกสิบคนเนี่ยงวดนี้ก็ต้องออก
ผมก็เลยสู้หกสิบดักไว้หมดแล้วตอนนี้

แต่อย่าลืมนะเลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันครับผม
ของแบบนี้คุณผู้ชมค่ะอยู่ที่ดวงจริง
ถามพี่บินพี่บินก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะคุณผู้ชม แต่มันเป็นเรื่องของความเชื่อแหละ